ดูกันต่อกับหนุ่มเจมส์จิรายุนะคะ
ถือได้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผลงานอาจจะไม่เปรี้ยงค่ะ
ปีนี้ค่ะเจมส์จินะคะจะเตรียมลุยงานอีกมากมายค่ะ
รวมไปถึงเรื่องหัวใจนะคะถามหน่อยนิดนึง
เห็นแบบว่าเพื่อนแก๊งคนดีที่ไหนเนี่ย
ริมทะลงริมทะเลนะคะเอ๊เจมส์จิรายุจะพาน้องโฟมไปด้วยหรือเปล่า
ซึ่งเปิดตัวไปนะคะน้องโฟมว่าไปว่ามาสวยนะสวยไหมล่ะ
ก่อนหน้านี้คนด่าทำไมหน้าตาไม่สวย
ฉันว่าก็สวยเบาอารมณ์แบบว่าคุณพลอยแฟนคุณกันตะถาวรอะ
ไม่สวยแต่มีสไตล์คุณผู้ชมก็เลยไปถามถ่ายกันนิดนึงว่าเนี่ย
แฟนเขาจะน้อยใจหรือเปล่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ไปฟังเจมส์จิรายุโอ้โหปีใหม่
เขาเรียกอะไรวาธะวาจาเนี่ยลูกล่อลูกชนกับนักข่าวมากเลยค่ะ

ปีหน้านี้ก็เดี๋ยวพอกลับมาจาก กลับมาจากปีใหม่อะครับผม
ก็คงจะได้เห็นกันสำหรับละครเรื่องใหม่
น่าจะมีสองเรื่องครับหรืออาจจะเป็นสามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีเรียกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่าก็มี ละครที่ ถ่ายอยู่แล้ว

ก็เรียกว่ามีมีไปเที่ยวกันนิดหน่อยครับ

อันนี้ไม่ตอบแล้วกันครับผม ปีใหม่แล้วถามอะไรใหม่ๆบ้างครับ โอกาสเจอเหรอครับ ก็มีบ้างครับ ถาม
ก็ได้นะคะ เมื่อเจมส์จิเมื่อไหร่จะเลิกกับแฟน รุนแรงไปแต่ว่าก็เฝ้าเจมส์จิมาตั้งนานไม่เห็นได้